ร้านนี้ต้องมีจุดเด่นที่บะหมี่ทำเองถูกไหม

ใช้ไข่สดแดงเนอะ
แปลงสาลีมีการนวดกับไม้ด้วย

ยังคงสูตรดั้งเดิมโบราณของคุณพ่อไว้หมดเลย

บดได้ให้ละเอียดเนียนๆแล้วก็เอามาเคี่ยวกับเครื่อง
อันนี้ขนมจีนอะไรขนมจีนสดขนมจีน

การจะเป็นเชฟอาหารฮารานเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง?
อย่างผมเนี่ยผมเป็นมุสลิมตั้งแต่กำเนิดนะครับ
ก็ต้องทราบว่าวัตถุดิบไหนที่คนมุสลิมใช้ได้

อย่างเช่นเนื้อสัตว์ต่างก็เป็นของมุสลิมที่
ก่อนที่จะฆ่ามาทำอาหารก็มีมีขั้นตอนนิดนึง
สวัสดีแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องทั่วประเทศค่ะ
ได้ยินเสียงสดใสแบบนี้นั่นแสดงว่าถึงเวลาที่จะไปเต็มอิ่มกับความรู้และความอร่อยของเมนูเส้นนานาชาติกับเล่าเส้นเป็นเรื่องกันแล้วล่ะค่ะ
และจากการเดินทางมาทั่วไทยเราจึงได้พบกับเรื่องราวของร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านเส้นหลากหลายสัญชาติที่อยู่ในประเทศไทยมากมาย
ซึ่งนักเล่าเส้นของเราได้รวบรวมมาให้ได้ชิมกันอีกครั้งในวันนี้ค่ะ
โดยเราจะมาเปิดโลกความรู้ความอร่อยและความสนุกไปกับเมนูเส้นอนาชาติ
พบกับบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบ ร้านโกสวงเจ้าเก่าเจ้าดังระดับตำนานของจังหวัดกระบี่
ต่อด้วยขนมจีนน้ำยาใต้เจ้าดังในชุมชนที่ร้านขนมจีนบ้านบางกัน
และเรียนรู้วัฒนธรรมการรับประทานของชาวมุสลิม และอร่อยกับพาสต้าฮาลาล ที่ห้องอาหารบารากัตโรงแรมอัลมิรอช
ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เริ่มต้นการเดินทางไปพร้อมกับนักเล่าเส้นของเรากันเลยค่ะ
สวัสดีครับสิบโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
นี้พิเศษหน่อยนะครับเราเป็นการรวบรวมเมนูเส้นหลากหลายนะครับจากหลากหลายท้องถิ่นนะครับ
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกระบี่ครับผม
ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเมนูเส้นที่เรียกได้ว่าเป็นเมนูขวัญใจมหาชนของคนกระบี่เลยทีเดียว
กับบะหมี่ในตำนานกว่า หกสิบ ปีครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
จากแลนด์มาร์คที่คุณน็อตยืนอยู่นี้นะคะ เราสามารถเดินไปร้านบะหมี่โกซวงได้ในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีค่ะ
ซึ่งร้านเขาเป็นร้านเก่าแก่ที่สร้างชื่อเสียงมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
เพราะเสิร์ฟอาหารหลากหลายไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวข้าวหน้าต่างๆรวมถึงขนมและเครื่องดื่มก็มีครบถ้วนค่ะ
ประกอบกับความอร่อยและราคาย่อมเยาว์จึงได้ครองใจพี่น้องชาวกระบี่และแขกบ้านแขกเมืองที่มาเยือนได้ยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนะคะ
แหมร้านก๋วยเตี๋ยวมีตำนานเล่าขานขนาดนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องจะพลาดไปได้ยังไงใช่ไหม
เลยต้องส่งคุณน็อตค่ะไปสืบค้นเรื่องราวมาฝากกันสักหน่อย

น็อตครับ ร้าน โกสวง

ว่าเป็นร้านบะหมี่เก่าแก่มากนะครับประจำจังหวัดกระบี่แห่งนี้นะครับผม

ก็น่าจะ หกสิบ กว่า
ปีแล้ว ครับ ครับ ตั้งแต่ หกสิบกว่าปีแล้ว พี่สุนทรนี่เป็นรุ่นพี่

รุ่นที่สองคนเริ่มต้นก็คือคุณพ่อพี่สุนทรเลย

นับประวัติแล้วตั้งแต่คุณพ่อหามไปแบกไปขายก่อน

คุณพ่อก็ขายมาตั้งร้านเอง

แสดงว่าร้านนี้ต้องมีจุดเด่นที่บะหมี่ทำเองถูกไหม?

เราใช้ไข่สดแดงเนอะ
แล้วก็แป้งสาลี
แล้วก็มีการนวดกับไม้ด้วย ครับ

ยังคงสูตรดั้งเดิมโบราณของคุณพ่อไว้หมดเลย

เมนูยอดนิยมของทางร้านคือเมนูอะไรครับ
ที่ทำให้เรามีชื่อเสียงก็ตัวบะหมี่เนี่ยครับ

บะหมี่ต้มยำแห้งใส่หมูแดงหมูกรอบ

ไปเลยครับไปตรงนั้นครับ
อย่างที่บอกว่าร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ประจำเมืองกระบี่
เพราะฉะนั้นคนแถวนี้จึงไม่มีใครไม่รู้จักและไม่เคยทานร้านอาหารโกสวงค่ะ
เพราะอย่างที่เห็นคือเมนูมีให้เลือกทั้งบะหมี่ก๋วยเตี๋ยว
หรือจะเป็นข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบก็มี
ซึ่งต่อจากนี้เราจะได้รู้กันว่า
กว่าจะเป็นเมนูเด็ดประจำร้านนี้ได้
เขามีขั้นตอนและเคล็ดลับความอร่อยยังไงกันบ้าง

บะหมี่ของเรานี่เป็นยังไงครับความพิเศษ

ไม่มีการปรุงสีอะไรทั้งสิ้น

ทำก็ประมาณสิบกิโลครับ

ทำวันต่อวัน ทำวันต่อวันด้วยเหรอครับ

หมูแดงหมูกรอบของเรานี่ นี่เลยครับ
หมูแดงตัวนี้พิเศษยังไงครับ
อันนี้นะครับผ่านการหมักมาอย่างน้อยสิบ

ใช้หมูเนื้อสันคอครับ

หมักเสร็จแล้วก็ไปย่าง ไปย่าง

ก็นำหมูมาล้างแล้วก็

ก็จะได้หมูย่างที่กรอบ

มีความหอมเตาถ่าน เลยจริงนะครับผม.
ทั้งกรอบแล้วก็มีความหอมของเตาถ่านด้วยนะครับผม

บะหมี่ระดับตำนานจะอร่อยเด็ดแค่ไหนค่ะ